วันนี้ครับเราจะเริ่มต้นกันด้วยการย้อนไปดู เรื่องของหนึ่งปีที่ผ่านมา
นะครับไทยรัฐทีวีเราขอรวบรวมบันทึกประวัติศาสตร์ที่คนไทยไม่ได้อยากบันทึก
แต่ก็ยากแก่การจะลืมเลือน
เพราะว่าผ่านมาหนึ่งปีครับ สามร้อยหกสิบห้า วันตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า

โศกเศร้าและน้ำตาของคนไทยยังไม่เหือดหายไปนะครับ
เพราะฉะนั้นเราขอรวบรวมบันทึกนี้ไว้
ที่รายงานพิเศษ สามร้อยหกสิบห้า วันสวรรคต โศกสลดไม่จางหายครับ
แถลงการพระอาการประชวนฉบับที่ สามสิบเจ็ด และฉบับที่ สามสิบแปด
ซึ่งระบุพระอาการประชวนของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ว่าคณะแพทย์ต้องติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิด

ต่อเนื่องจนถึงตลอดทั้งวันของวันที่ สิบสาม ตุลาคม
ประสบกรณิกรทั่วประเทศและบริเวณพื้นที่ภายใน
และโดยรอบโรงพยาบาลสิริราช
ต่างร่วมกันสวดมนต์ถวายพระพรพร้อมกันดังกึกก้อง
เอตทังปะหินังสุตวา โลคามุจิงสุคังคะเน เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี
จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช

ความรัก
สิ้นเสียงประกาศสำนักพระราชวัง
สิ้นแสงของห้องที่ประทับในโรงพยาบาลสิริราช

ทั่วแผ่นดินระงมด้วยเสียงร้องไห้
คนไทยสูญเสียพ่ออันเป็นที่รัก
พระผู้ปกป้องแผ่นดินมายาวนาน

ประสบกรณิกรไทยพร้อมใจหลั่งไหล
เฝ้ารอน้อมส่งเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตลอดเส้นทางเคลื่อนพระบรมศพ

สู่พระบรมมหาราชวัง

น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความอาลัย
ดังตลอดแนวเส้นทางที่ขบวนรถเคลื่อนผ่าน
สายตาทุกดวงใจมีเป้าหมายเดียวกัน

เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้ากราบสการะพระบรมศพ

ทุกคนหวังเพียงเพื่อให้ได้กราบสการะพระบรมศพ

ไม่มีใครท้อถอยไม่มีใครแสดงความเหนื่อยล้า
ใบหน้าทุกแววตาแฝงไว้ด้วยความมุ่งมั่น

ทั้งชีวิต เรายืนเราเดินแค่ สิบสอง

ประหนึ่งจะให้เสียงทุกคนดังไปถึงฟ้าให้พ่อได้ยิน เป็นภาพประวัติศาสตร์แห่งความจงรักภักดีอีกครั้ง
พระนึงจะให้เสียงทุกคนดังไปถึงภาพประวัติศาสตร์แทนความจงรักพักดีอีกครั้ง
พระนึงจะให้เสียงทุกคนดังไปถึงภาพประวัติศาสตร์แทนความจงรักพักดีอีกครั้ง
พระนึงจะให้เสียงทุกคนดังไปถึงภาพประวัติศาสตร์แทนความจงรักพักดีอีกครั้ง
พระนึงจะให้เสียงทุกคนดังไปถึงภาพประวัติศาสตร์แทนความจงรักพักดีอีกครั้ง
พระนึงจะให้เสียงทุกคนดังไปถึงภาพประวัติศาสตร์แทนความจงรักพักดีอีกครั้ง
พระนึงจะให้เสียงทุกคนดังไปถึงภาพประวัติศาสตร์แทนความจงรักพักดีอีกครั้ง
พระนึงจะให้เสียงทุกคนดังไปถึงภาพประวัติศาสตร์แทนความจงรักพักดีอีกครั้ง
พระนึงจะให้เสียงทุกคนดังไปถึงภาพประวัติศาสตร์แทนความจงรักพักดีอีกครั้ง
พระนึงจะให้เสียงทุกคนดังไปถึงภาพประวัติศาสตร์แทนความจงรักพักดีอีกครั้ง
พระนึงจะให้เสียงทุกคนดังไปถึงภาพประวัติศาสตร์แทนความจงรักพักดีอีกครั้ง
วัน จนถึงวันที่ ห้า ตุลาคม สองพัน
ประสบกนิกรไทย สิบสาม ล้านคน
เพศ ทุกวัย ทุกพื้นที่ ทุกเชื้อชาติ
รวมใจเข้ากราบสการะพระบรมศพ

คือ สามร้อยหกสิบห้า วันที่คนไทย
ร่วมกันบันทึกประวัติศาสตร์ทั้งน้ำตา
บันทึกว่าหนึ่งปีที่ผ่านพ้น
แผ่นดินหมองฟ้าหม่นไปทั่วลา
หันไปไหนก็เห็นแต่คราบน้ำตา
อยู่กับชุดเสื้อผ้าเป็นสีดำ
ปีแห่งการกราบพระบรมศพ
แต่รุ่งเช้าจวนจบจนพบค่ำ
จะร้อนแดดหรือผจญกับฝนพร่ำ
ก็อิ่มใจที่ได้ทำด้วยศรัทธา
ปีแห่งความวิปโยคโศกสลด
ปีที่ต้องจานจดสู่วันหน้า
ปีที่ไทยทั่วไทยเสียน้ำตา
ด้วยอาลัยพระราชา ภูมิพล